ไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่กาลสินกันหน่อยนะคะ
ไล่ทุบรถตำรวจที่จอดอยู่ในโรงพักครับ
ไปไล่เอาขวานทำร้ายชาวบ้านที่มาห้าม
ไล่ทำร้ายตำรวจที่อาศัยอยู่ในบ้านพัก
คือเอาขวานฟันดะไม่ยั้งเลยสุดท้ายตำรวจต้องยิงสวนออกไปเขาเสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันหลายคนมองว่ามันจะเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่ไหม
ใช้ปืนสู้กับขวานจนเขาตายเดี๋ยวมาดูกันนะคะมีคำชี้แจงออกมาด้วย
ในตำบลเหล่าไฮงามอำเภอกุชินาราย

มีความเสียหายที่โรงพักหลายจุดค่ะ
โรงรถเนี่ยมีรถตำรวจที่จอดอยู่ถูกฟันเสียหายสี่คัน
บ้านพักตำรวจก็ถูกขวานฟันพังเสียหาย
รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านสองคันก็โดนนะคะ
ข้าวของเครื่องใช้ต่างประตูหน้าต่างบ้านพัก

เนี่ยค่ะลักษณะแบบนี้
แล้วก็พบศพของนายเดชศักดิ์อายุสี่สิบปี
ผู้ก่อเหตุอยู่ตรงที่เกิดเหตุด้วย
สภาพเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามอมอเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด
ขาซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็ขาขวาอีกหนึ่งนัด
มีขวานด้ามยาวกว่าแปดสิบเซนติเมตรแล้วก็จานใส่ข้าววางอยู่
ส่วนพื้นที่โดยรอบก็มีปลอกกระสุนปืนแล้วก็หัวกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่เยอะเลยนะคะ
สำหรับเส้นทางที่นายเดชศักดิ์เดินทางมาก่อเหตุเนี่ย
ชาวบ้านเขาเล่าบอกว่านายเดชศักดิ์ก็เดินทางมาจากบ้านพักของตัวเอง
อยู่ห่างจากโรงพักไปประมาณสามร้อยเมตรพอมาถึงค่ะ
ไม่พูดจาอะไรทั้งนั้นอะเอาขวานเนี่ยไล่ฟันไล่ทุบทำลายรถตำรวจ
แล้วก็ทรัพย์สินบริเวณบ้านพักตำรวจรวมถึงไล่ฟันชาวบ้านและตำรวจที่ออกมาห้ามปรามด้วย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อวานนี้นะคะอยู่อยู่นายเดชศักดิ์ก็เกิดคลุ้มคลั่ง
แล้วก็มาไล่ทุบเข้าของบริเวณบ้านพักตำรวจจังหวะนั้นเนี่ย
ดาบตำรวจราชวัฒน์แสงนิกุลวัยสี่สิบปีเป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสภ.บ้านหนองเม็ก
ก็พักอยู่ในบ้านพักได้ยินเสียงดังโวยวายก็เลยออกมาดู
เห็นนายเดชศักดิ์กำลังคลุ้มคลั่งเลยค่ะเอาขวานฟันรถฟันรถจักรยานยนต์
ฟันทรัพย์สินต่างก็เลยเข้าไปห้ามตอนแรกก็เข้าไปห้ามแต่ตัว
แต่ปรากฏว่านายเดชศักดิ์เอาขวานเนี่ยถือแล้วก็วิ่งเข้ามาจะทำร้าย
ดาบราชวัฒน์ก็เลยวิ่งกลับเข้าไปในห้องของตัวเองเอาปืนเก้ามอมอออกมา
ยิงขู่ลงพื้นหนึ่งนัดนายเดชศักดิ์ก็ไม่ยอมหยุด
ยังคงถือขวานวิ่งเข้ามาอีกดาบราชวัฒน์เลยยิงลงพื้นอีก
ขู่ไปอีกห้าถึงหกนัดนายเดชศักดิ์ก็ยังไม่ยอมหยุดนะคะ
ยังวิ่งเข้ามาอีกเลยตัดสินใจว่าต้องสกัดแล้ว
ดาบราชวัฒน์ยิงไปที่ขาขวาหนึ่งนัด ไม่หยุดค่ะ
ยิงไปที่ขาซ้ายอีกนัดหนึ่งก็ยังไม่หยุดนะคะ
คือพยายามเดินลากขาที่ถูกยิงทั้งสองข้างเนี่ยแล้วก็เงื้อขวานจะฟันในระยะกระชันชิดให้ได้
แล้วก็ฟันลงมาหนึ่งทีดาบราชวัฒน์แกหลบทัน
แล้วคราวนี้แกยิงสวนไปอีกหนึ่งนัดเข้าหน้าอกซ้าย

พลตำรวจตรีสมนึกมิควานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์
ก็บอกว่าสอบสวนเบื้องต้นแล้วเนี่ย นายเดชศักดิ์มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
คือเหมือนเสพยาหนักจนมีอาการประสาทหลอนนะคะ
อาศัยอยู่บ้านคนเดียวไม่มีภรรยาคนในครอบครัวก็ไม่มีใครกล้าอยู่ด้วย
เพราะว่าพฤติกรรมก็คือคลุ้มคลั่งตลอดเวลา
วันดีคืนดีก็ไล่ทำร้ายคนในบ้านไล่ทำร้ายคนในครอบครัวรวมถึงเพื่อนบ้าน
ก่อนที่จะมาอารวาสที่โรงพักเนี่ยนายเดชศักดิ์ก็คลุ้มคลั่งอารวาสในหมู่บ้านมาก่อนแล้ว
ทำร้ายร่างกายชาวบ้านมาก่อนแล้วแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามเพราะว่ากลัวจะได้รับอันตรายนะคะ
จากการสอบปากคำดาบราชวัฒน์ก็บอกว่า เป็นการป้องกันตัวจริงๆเพราะว่าคนร้ายใช้อาวุธขวานพยายามจะเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ยิงขู่จากที่พื้นก็แล้วยิงสกัดขาซ้ายขาขวาก็แล้วผู้ตายไม่ยอมหยุดค่ะ
ต้องตัดสินใจยิงสวนในระยะประชิดแล้วก็เข้าที่หน้าอก
แต่ยังไงเบื้องต้นดาบราชวัฒน์ก็ต้องโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืนเอาไว้ก่อนนะคะ
แล้วประเด็นเรื่องที่ว่าจะเป็นการป้องกันตัวจริงไม่จริงอย่างไรเนี่ยก็ต้องไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกที
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
เมืองต้นก็มีการช่วยเหลือเรื่องการจัดงานศพให้กับนายเดชศักดิ์ไปแล้วด้วย
ไปพูดคุยกับนางวันนาอุทัยแสงเพื่อนบ้านของนายเดชศักดิ์นะคะ
เธอบอกว่านายเดชศักดิ์เนี่ยคลุมคลั่งบ่อยจริงแล้วก็ชอบถือท่อนไม้กับขวานทำร้ายชาวบ้านอยู่เป็นประจำ
จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยค่ะ ประมาณทุ่มหนึ่งบางครั้งก็ตีหนึ่งทุ่มหนึ่งค่ะอาละวาดก็เว้าแบบ โวยวาย โวยวายเว้าไปตามภาษานี่แหละ กับฟัง
แบบว่าคนแข่งขางเฮียนกับ ย่านกับปิดไฟเข้าห้องถ้าเห็นโตเด็กน้อย กลายไปน้ำถนนถนนสิ กะมันก็จะเวียงคอนเวียงใหม่เวียงหยังใส่ ก็เลยก็เลยห้ามก็เลยบอกเด็กน้อย
บอกผู้ใหญ่ว่าบ่ให้ปล่อยให้เด็กมาถนนสายนี้นะ
แต่คนแต่ข้างบ้านนี่แหละบอกให้ว่าบอกให้มาผู้ใดก็ตาม
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะที่สพนเม็กค่ะ
ก็ลักษณะยังมีกองเลือดของผู้ตายค่ะยังไม่แห้งสนิทเลยนะคะ
ใกล้กับรถตำรวจมีปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอที่ตำรวจเก็บไม่หมดอยู่ด้วยนะคะ
ส่วนห้องพักของตำรวจที่มีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เนี่ยสภาพก็พังยับเยินเหมือนกันค่ะ
ปัดไม้แตกจากการถูกขวานฟันห้องพักที่กระจกบานเกล็ดก็แตกบางส่วน
มีรถยนต์ตำรวจจอดอยู่สี่คันฝากระโปรงก็มีร่องรอยถูกฟันจนยุบด้วยเหมือนกัน
นางสำลีปัตถาธุมภรรยาผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่านายเดชศักดิ์มีอาการประสาทจริง
เขาต้องฉีดยารักษาทุกเดือนซึ่งเธอนี่แหละที่เป็นคนพาไปฉีด
พาไปที่โรงพยาบาลแต่ช่วงหลังเนี้ยค่ะสองเดือนหลังเนี่ย
นายเดชศักดิ์ ไม่ยอมไปฉีดยา อ้างบอกว่าหายแล้วเธอก็เห็นว่าตอนนั้นเนี่ย
เดชศักดิ์ก็พูดจารู้เรื่องไม่มีอาการผิดปกติ
ก็เลยเชื่อว่าคงหายแล้วจริงก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

ก็ไม่รู้ยังไงเขาถึงหันมาที่แบบว่าต้องมา เสพยาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอนั้นก็เป็นแบบคล้ายแบบ สติแบบ ยังไงอะ หลุดออกไปเลยอย่างเงี้ย
คือหลอนอะ คล้ายแบบเสพเสพมากผมไม่รู้ว่าเกินกว่าเหตุไหมแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่า ก่อนที่จะเกินกว่าเหตุหรือว่าไม่เกินกว่าเหตุก็คือ
พี่ชายผมไปทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ ก็ตอนนี้ศพของนายเดชศักดิ์ก็ถูกส่งไปชันสูตรอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่บ้านเนี่ยครอบครัวแล้วก็ญาติๆก็มารอกันและรอรับศพเพื่อที่จะทำประกอบพิธีทางศาสนาครับ